คราวนี้เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง
คือขี่จักรยานยนต์ตามประกบรถจักรยานยนต์ของผู้หญิงคนนึง
ถีบรถเขาล้มเพื่อจะชิงทรัพย์
แต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็สู้คนนะคะ ครับ

ตอนนี้ตำรวจเขาก็กำลังตามล่าตัวกันอยู่

ถีบรถจักรยานของนางโยมนาวงนาควัยสามสิบหกปีนะคะ
เป็นผู้เสียหายชาวบ้านแดงน้อย

คือคุณโยมนาเนี่ยเขากำลังปั่นจักรยาน

แล้วก็เอามือบีบอวัยวะเพศคนร้าย
คนร้ายต้องวิ่งหลบหนีขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณทุ่มหนึ่ง

ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ด

นำภาพสเก็ตที่ได้จากการให้ข้อมูล
แล้วก็บอกรูปภัณฑ์คนร้ายจากผู้เสียหาย

ก็คาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่นั่นแหละ
ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

แล้วก็จุดที่คาดว่าคนร้ายจะใช้
เป็นเส้นทางขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามายังจุดเกิดเหตุ

คู่ไปกับการใช้เทคนิคในการสืบสวนด้วย
ส่วนภาพสเก็ตที่ได้รับจากศูนย์พิสูจน์หลักฐานสี่
เจ้าหน้าที่ก็จะใช้เป็นอีกหนึ่งเบาะแสในการทำคดี
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการออกหมายจับบุคคลตามภาพนะคะ

โดยเฉพาะการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
ช่วงที่คนร้ายต่อสู้กับผู้เสียหาย
แล้วก็มีคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามคนร้ายไปด้วยนะ

ก็เดี๋ยวตำรวจจะเชิญตัวมาให้ปากคำเร็วนี้